มูขั้นเทพเตรียมเผยดวงอีกหกราศี

แปลว่าคนเกิดราศีกุมจะมีความมั่นคงในการเงิน

คุณมีโอกาสถูกหวย
ในช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนาฟันทุ่ง
ราศีกันปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นยังไงบ้างฮะ

เพราะมันเป็นอริกับดวงเมือง